อย่างนี้เขาบอกว่าดีแน่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
วันเสาร์ที่ผ่านมาวันเด็กแห่งชาติไงคะ
มีใครพาลูกพาหลานไปไหนคุณชิสาพาลูกไปไหนไหม
ไปสวนน้ำอยู่ที่ศรีสะเกด

แต่ว่าคุณมีโอกาสดิฉันอยากจะให้พาไปที่สวนสัตว์
เพราะว่าปีนี้บอกเลยว่าคึกคักมาก
คือเจ้าของบทเพลงทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเนี่ยนะ
เขาเนี่ยไปเปิดคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตที่นั่นละกัน

ที่นั่งกว่า หกพัน ที่นั่งอัธจันทร์เต็มเอียดเลยไปดูบรรยากาศ

เด็กเขาสนุกสนานขนาดไหนค่ะ

ผมบอกเลยว่าไอ้ท่อนนี้ช่วงนี้เป็นอะไรที่ฮิตมาก

คือต้องบอกว่าอะไรดีเป็นมิติใหม่
แห่งการเล่นคอนเสิร์ตกับประกอบกับการแสดงของแดนเซอร์ข้างหลัง

แล้วก็มีน้องที่เป็นแบบว่าเด็กเยาวชน
คือไม่ต้องพูดแล้วแหละว่าเพลงนี้คืออะไรดังขนาดไหน
แต่ว่ายกให้เป็นเพลงประจำชาติวัยรุ่นฟันน้ำนมยุคนี้เลย
เขาไปโชว์บนเวทีปาโลมา
แล้วคุณนะผู้ปกครองพาเด็กไป
คืออัธจันทร์เขาจุได้หกพันคนนะ
ยาวทะลุออกไปข้างนอกเลยคุณ
น้องแต่ละคนโอ้โหส่งเสียงร้องเห็นไหม
โบกไม้โบกมือโยกหัวกันไปนะคะ
ทุกคนตื่นเต้นกับทั้งเพลงแล้วก็ศิลปิน
แล้วก็ปลาโลมาด้วยสนุกสนานมีความสุข
เขาบอกว่าคุ้มค่ากับการที่มามากนะ

สุขสรรค์วันเด็กพร้อมกับบอกแฟนคลับก่อนนอน
อย่าลืม แปรงฟันนะลูกนะแล้วตื่นมาต้องทำไง
ตื่นมาก็ต้องแปลงฟันนะลูกนะ
แล้วก็นี่ค่ะมีการแจกลายเซ็นต์ด้วย
มันน่ารักมากคือหลังจบการแสดงในเวทีปลาโลมาตรงนี้แล้วนะคะ
ก็คือออกไปโซนด้านหน้าตรงเวทีเห็นไหมคะ
บอกเลยว่าโอ้โหน้องแบบมีความสุขมาก
แล้วก็สองหนุ่มเนี่ยนะเขาฝากไปถึงเด็กทุกคนด้วยนะ
เขาเชื่อว่ามือเล็กของน้องนี่แหละค่ะ
ที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตใช้ชีวิตให้มีความสุข
หาตัวเองให้เจอว่าเราชอบอะไรชอบสิ่งไหน
แล้วก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ไม่ต้องเปรียบกับคนอื่น
เพลงคือสิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย

แล้วก็เราจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
คือเขาบอกอย่างนี้ว่าปกติเวลาเขาทำเพลงเนี่ย
มุ่งหมายของเขาคือทำยังไงให้มันแบบว่าดีพัฒนาตัวเองไปเรื่อย
แต่วันที่เขาได้มาอยู่ในจุดนี้ที่ต้องแสดงให้น้องดูเนี่ย
เขาบอกว่ามันเหมือนแบบความสุขเล็กน้อย
ที่มันออกมาจากสิ่งที่ที่เด็กสะท้อนกลับมา
มันเป็นความรู้สึกที่แบบมันบริสุทธิ์มาก

มันทำให้เขาได้มองย้อนกลับมาดูตัวเอง
แล้วสังเกตว่าเขาวางตัวเขาออกไปแสดง
คือบทบาทท่าทางเขาเปลี่ยนไป

แล้วก็ทำให้เหมือนเป็นต้นแบบที่ดีของน้องได้ด้วย

ต้นแบบนี้แหละเขาเลยฝากคำขวัญเอาไว้

ให้น้องหนูเขาว่าอย่างนี้
สร้างสรรค์ความคิดผูกมิตรซื่อตรง
ก้าวอย่างมั่นคงฟังทรงอย่าง
แป๊บนึงนะ คุณ

ตอนนี้ดิฉันอ่านข่าวเดียวตอนนี้ เสียงแหบ

น้องเนี่ยคือตื่นไปโรงเรียนวันจันทร์น่ะนะลูกล่ะ กินนมเยอะๆเสียงแหบแล้วพี่แค่ร้องท่อนเดียวเนี่ย ไปแล้ว เด็กคนไหน

อาจารย์รู้เลยตรงอย่างแบดมาแน่นอน